เพราะว่าร้านร้านนี้เนี่ยเวลาเขาขายของเนี่ย
ขายไม่ได้บางคนบางที่เขาก็จะหงุดหงิดใช่ไหม

หุดหงิดแล้วบางทีก็อารมณ์เสียบ้างพูดไม่ดีบ้าง

คุณไม่ซื้อแม่เขาบอกไม่ซื้อเหรออืม
เอาฟรีไปเลยอ้าวให้ฟรี

เอามาฟังข่าวกันต่อเลย
โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้ง

เลียบชายทะเลอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคิริขัน
งั้นคุณใบตองคุณอ่านแบบนี้ทั้งข่าวเลยนะ

ดูคุณดูสิเขาแบบจิตใจดีนะคุณนะ
งานนี้พี่เขาบอกว่าลดแลกแจกแถมเพียบเลยนะคะ
คุณพี่คนนี้ชื่อว่าคุณปานิสราแสงจันทร์หรือว่าคุณพาย
กำลังเรียกลูกค้าด้วยวิธีการแจกของนี่แหละ
หรือใครมีสลากกินแบ่งรัฐบาล

เครื่องใช้เซรามิกสวยจากร้านของคุณพายเขานะคะ

ชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ถูกนะราคานี่หลายร้อยบาทเลยนะถามว่าเอาอะไรมาแลกบ้าง
ก็บอกเลยว่าลอตเตอรี่กับบัตรประชาชนเท่านั้นเอง
ทำไมใจดีขนาดนี้ เออแล้วทำไมจู่ๆเอามาแจกเนี่ย
คุณพายเขาบอกว่าขายของอยู่ที่ตลาดชุมชนแห่งนี้มาสามเดือนแล้ว
ปกติก็จะนำพวกเครื่องเซรามิกมาขายแล้วก็ขายดีด้วยนะ
แต่ละวันเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทเลย
อย่างเมื่อวานนี้ขายดีมากเลยคุณครึ่งชั่วโมงขายได้เป็นหมื่นแล้วอะ
แต่ทำไมวันที่เขามาขายเนี่ยมันขายไม่ดีก็ไม่รู้
ก่อนหน้านี้ขายดิบขายดีเลยพอถึงวันเนี้ยที่ขายเนี่ยมันขายไม่ดีอะ อ๋อ ในวันนั้นที่ไปแจกของเนี่ยเพราะ ว่าเป็นวันที่อาจจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืม เออ ขายไม่ดีบรรยากาศนิ่งเลยคน เดินเยอะเลยแต่ว่าไม่มีคน
ซื้อเดินเข้ามาดูไม่คึกคักขายของก็ไม่หมดทำยังไงดี
ก็ไม่อยากจะเอาของนั้นกลับบ้านไปเยอะใช่ไหมคะมันหนักรถ
ก็เลยคิดวิธีเรียกร้องความสนใจจากลูกค้าซะเลย
แจกชุดเตาเซรามิกเป็นช่วงนาทีทองโปรโมชั่น
ถ้าเดินมาเจอโปรโมชั่นช่วงนี้นำบัตรประชาชนหรือสลากินแบ่งรัฐบาลมารับฟรีไปเลย
เป็นโปรโมชั่นในการขายนั่นเองนะคะ
แรกเนี่ยก็นับแล้วนับอีกไม่มีใครกล้าเข้ามานะมา
มาแจกเลยค่ะนะมาช่วงนาทีทองหนึ่งสองสามนับจับเวลากันไป
ไม่มีคนสนใจสักพักหนึ่งเริ่มแล้ว
ลูกค้าเริ่มให้ความสนใจแล้วว่าร้านนี้เขาแจกฟรีนะ
บางคนนะมาซื้อไม่ได้มาเอาของฟรีก็มีก็ลดราคาให้ไปเลย
บางคนก็แถมติดไม้ติดมือกลับไปด้วยซื้ออย่างเดียวแถมไปเลยสองสามอย่าง
ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย
ก็จะต้องกลับไปขายราคาตามปกติแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคทางการขายแหละ
เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่งของแม่ค้า
คือช่วงที่มันเงียบเหงาก็จัดโปรโมชั่นนาทีทอง
ลดแลกแจกแถมกันไปเลยไหนมันก็ขายออกยากแล้ว
พอมีโปรโมชั่นลูกค้าก็จะได้เข้ามาสนอกสนใจ ซื้ออย่างเดียวก็แถมไปอีก โอ้โห
ก็แล้วกัน โอ้ดี หนึ่งแถมหนึ่งหรือบางทีไม่ซื้อก็โอ้โหอยู่ๆก็แจก ให้เลยแจก อยากแจกก็แจก แจก เลยอะ ใครมีลอตเตอรี่มาเอาไป เอาไปเลย ใครมี ลอตเตอรี่มีลอตเตอรี่ไหมคุณมีไหม ต้องไป ซื้อ ใช่ ต้องไป ซื้อ เพราะ ว่าต้องรีบซื้อแล้ววันนี้วันที่สิบสี่ต้องรีบซื้อ ออกวันที่ สิบเจ็ด ไม่ไม่ต้องรับของฟรีเดี๋ยวรอรับแลกตังค์เลยที เออ โอ้โห ไม่มีอะไม่มี ไม่มีทำ ไงอะ เออ ไม่มี ไม่มี ไปซื้อ ไป ซื้อลอตเตอรี่ ก่อน เราค่อย มารับของฟรีที่นี่โอ้ ใช่โอ้ยต้องหวังว่าให้ถูกด้วยนะ แต่วันไหนถ้าจัด
โปรโมชั่นแบบนี้แนะนำให้มีน้ำคงน้ำขิงหรือไม่ก็ลูกอมติดตัวไว้นะครับ

คอแหบคอแห้งเสียงแห้งไปแล้ว

บางทีแม่ค้าเขาตะโกนเรียกลูกค้า

ถ้ามากันแบบหลายคนไปเออชวนกันไปได้

ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเขาจัดโปรโมชั่น

ใจดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ